ทำไมถึงใช้แก๊สครับเพราะว่าถ้าใช้น้ำเนี่ย
มันจะไปทำลายไอ้พวกเอกสารที่เป็นกระดา
แล้วก็ห้องเก็บเอกสารเป็นระบบการกันไฟนะ
เป็นระบบแก๊สไม่ใช่ระบบน้ำ
มีมีทางผู้รับเหมาเข้าไปทำอะไรทำงานในนั้นอยู่
ก็ไปทำให้เกิดการกระตุ้นให้ระบบไอ้แก๊สเนี่ย

นี่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดมีคน บาดเจ็บและเสียชีวิต
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราต้องคุยเรื่องนี้กันนะคะ จริงๆแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ก็ไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะมีความสูญเสียสูงมากขนาดนี้นะคะ แล้วก็พาดหัวที่คุณผู้ชมเห็นไป เราเรียกกันเป็นภาษาปากตลอดทั้งวันในช่วงวันสองวันนี้เลยนะคะ ว่าแก๊สไพโรเจนแก๊สไพโรเจน แต่ว่าถ้าให้เข้าใจตรงกันก็คือว่าในทางหลักวิชาการแล้ว

เมื่อปีที่แล้ว และเมื่อคืนนี้เขาเข้าไปเป็นทีมแรกที่ เอส ซี บี อีกเช่นกัน เมื่อปีก่อนเนี่ยไปสูงนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนนี้อยู่ชั้นใต้ดิน เราจะคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกจะบอกได้ด้วยว่าการบริหารจัดการเนี่ยมันเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่นักผจญเพลิงของเราเข้าไปแล้วเจอไพโรเจน ไพโรเจนเนี่ยเคยเจอกันมาก่อนไหม เคยฝึกก่อนไหม ทำไมถึงมีความสูญเสีย
ขณะนี้การทำงานเป็นแบบไหนเจออุปสรรคอะไรบ้างนะคะผอ.การกองปฏิบัติการดับเพลิงสองนะคะผอ.วุฒิพัฒน์คำประกอบอีกหนึ่งคนที่เรียกคุณจักริดเมื่อสักครู่นี้คือคุณเอ็กซ์จักริดนะคะคุณเอ็กซ์จักริดคงคำเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นหน่วยแรกเลยกลุ่มคนแรกที่เข้าไปผจญเพลิงก่อนเลยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ จริงๆดิฉันใช้คำว่าผจญเพลิงก็ไม่ถูกซะด้วยซ้ำถ้าเอาเหตุการณ์เป็น สวัสดีครับ

ของออกซิเจน ให้มันน้อยลง นะ อืมค่ะ มันคือถ้าคนเห็นข่าวแบบนี้นะคะคือนี่ไม่มีควันไฟนะไม่มีเปลวไฟคือพวกคุณเข้าไปในงานน่าจะง่ายแต่กลับกลายเป็นว่าเราเห็นว่ามีผู้เสียชีวิตซึ่งดิฉันถือว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยกับจำนวนผู้เสียชีวิตแบบนี้ถือว่ามากเลยนะคะ ก็เรื่องของผู้เสียชีวิตเราก็เราก็ถือว่ายังยังไม่ได้ประเมินตรงนั้นนะครับแต่รู้ว่ามีคนติดอยู่ข้างใน ไอสารตัวนี้รู้อยู่ อืม
ส่วนใหญ่จะติดสารที่เขาเรียกว่าสารทดแทนนะครับหรือสารสะอาดนะมีหลายตัวไม่ใช่ว่ามีเฉพาะแค่แอลโรซอลสารพวกนี้อยู่ในกระบวนการของการแทนที่ออกซิเจนนะครับเพราะแทนที่ออกซิเจนเนี้ยนักดะเพิงควรจะต้องเรียนรู้ล่ะซึ่งนักดะเพิงเรียนรู้อยู่แล้วว่าเวลาไฟไหม้อากาศมันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให

จะบอกว่าวันนี้นักดับเพลิงถามว่านักดับเพลิงรู้ไหมว่าระบบดับเพลิงหรือระบบไอ้ fire prevention ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นในในเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆอย่างไรบ้างนักดับเพลิงเรียนรู้หมดแต่เพียงแต่ว่ากำลังจะบอกว่าบางทีมันไม่ได้เสมอไปที่อาจจะเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้แล้วมันจะเหมือนกันทุกสนามไม่ใช่ ค่ะทีนี้ดิฉันเอาเหตุการณ์ตั้งต้นก่อนนะคะ

ด้วยความรวดเร็วหรือด้วยการช่วยเหลือเนี่ย
มันจะรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่หน้างานแล้วตอนนี้
ตอนนั้นนะคะก่อนที่ทั้งกลุ่มจะมาถึงเนี่ยนะคะ
พอตอนนั้นรู้ไหมรายละเอียดว่า

มันเป็นระบบไฮโลเจนนะท่านต้องเตรียมอะไรยังไงมาบ้าง
มันอยู่ตรงจุดไหนมีใครอยู่นั้นบ้างคือละเอียดแค่ไหนคะ
คือคือตอนแรกที่ได้รับแจ้งเนี่ยได้รับแจ้งเป็นเรื่องของกลุ่มควัน
โดยโดย สัญชาตญาณของนักดับเพลิงของเราเนี่ย
ถ้าทราบว่ากลุ่มควันเนี่ยเบื้องต้นเลย
เราคิดก่อนเลยว่ามันเกิดจากอัคคีภัยเกิดจากไฟไหม้ อืม
โดยโดยที่ไม่ทราบว่าเกิดจากสารไพโรเจนตัวนี้ นะครับ ค่ะ
แล้วบอกไหมคะคือตอนนั้นยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ว่าเป็นระบบนี้เป็นสารแอโรซอลของระบบไพโรเจน

เข้าไปปุ๊บคุณเอ็กซเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเรามีภาพประกอบเราเล่าตามคลอตามภาพประกอบได้เลยนะคะ

ทางเข้าหาเจอไม่ยากนะคะ
รอปภเป็นคนรออยู่ที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ ใช่
รอปภบอกอะไรบ้างตอนที่คุณเอ็กซ์ไปถึงคนแรก
รปภบอกว่ามีกลุ่มควันอยู่ในตัวอาคาร
ในเหตุการณ์ตรงที่เราเห็นตามภาพนะครับ
มันเป็นเรื่องที่หลายๆคนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วนะครับ

ก็ต่างคนต่างเขาเรียกอะไรไม่ใช่ต่างคน
มารวมแผนกันนะครับว่าเราจะปฏิบัติยังไง
หาข้อมูลให้เป็นทิศทางเดียวกันแล้วเข้าไป
เพราะว่าพื้นที่ของอาคารที่เป็นอาคารขนาดใหญ่
เราจะต้องมีการจัดการระบบเรื่องของการจัดการแผน ตัวนี้

เอาเวลาเข้าไปคือช่วยชีวิตคนก่อน ช่วยชีวิตคนก่อน

คือต้นเพลิงก็จะมีอีกทีมหนึ่งเขาเรียกว่าการแบ่งทีม

ผู้อำนวยการก็คือผู้อำนวยการดับเพลิงนะครับ
ผู้ในการดับเพลิงนั้นก็จะมีอำนาจในการสั่งหรือ
แจกแจงบทบาทหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแล
ส่วนผู้ปฏิบัติเนี่ยก็จะไปตาม

ส่วนเลสคิวก็คือช่วยชีวิตก็คือช่วยชีวิต

คุณใช่ไหมนะเดี๋ยวฉันเห็นหน้าแว๊บส้มเมื่อกี้

เป็นกล้องที่ติดอยู่บนติดหมวก
ซึ่งเป็นอาสาด้วยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยนะคะ

ซึ่งเนี่ยค่ะอาจจะจับอาจจะจับภาพได้บ้าง
คุณจีราพงศ์นี่อยู่ทีมคุณจักริดไหม
รู้จักกันเป็นอาสาที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน

เขาเป็นทีมแรกที่เข้าไปกับคุณ จักริดไหม เป็นทีมไล่ๆกันมา
แต่ว่าไล่กันมาแต่ว่า ทางสุทธิสารนะครับ
สุทธิสารเนี่ยทีมหน่วยงานราชการเนี่ยจะเข้าไปก่อน ค่ะ
สุทธิสารลาดพร้าวแล้วก็ลาดยาวจะเข้ามาสนับสนุนด้วยกัน
ทีนี้พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะแวบแรกพอก้าวเท้าเข้าไป
เจออะไรบ้างถ้ามันไม่ใช่ควันไฟแต่มันเหมือนควันไฟมากเลยนะ อืมเจออะไรบ้างก็
เจอ ควันแล้วฮะ เจอควันแล้วฮะนะครับเจอควันแต่ควันตัวเนี้ยตอนที่เรายังไม่ได้สวมใส่ออกซิเจนเขาแจ้งเราว่าควันนี่ อ่า
ยังไม่ได้สวมใส่หน้ากากนะครับที่เป็นหน้ากากของถังอากาศเนี่ย
ยังไม่ได้สวมใส่ ก็มีความผิดปกติคือควันพวกนี้
ริงๆควันร้อนมันไม่ใช่ควันร้อนเป็นควันที่ไม่มีผลกระทบเรื่องของความร้อน
หรืออะไรเลยเป็นควันเย็น มันเป็นควันที่ฟุ้งกระจายรู้สึกมันมีความผิดปกติแล้ว
นักดับเพลิงจะต้องมีเซนส์อย่างหนึ่งให้ควันพวกนี้มันเป็นควันอะไร
เหมือนกับผงเคมีที่ฉีดพ่น นะครับมันจะมีสีมันจะมีตัวบอกว่ามันสีเหลืองอำพันมันสีเหลือง อ่า
ควันจริงถ้าเป็นควันร้อนจะยกตัวขึ้นแล้วมันก็จะมีการม้วนตัวเดินทางเร็ว
แต่อันนี้คือไม่ใช่มันจะฟุ้งกระจายอยู่ในพื้นที่นั้นมันมันรู้สึกว่าเป็นเหมือนกับก๊าซที่แขวนลอยอยู่

ไม่ใช่ควันไฟที่เราเคยเจอแต่รู้ไหมคะ
ว่ามันคืออะไร อ่ารู้ไหม ซึ่งถ้าเกิดบอก
ซี บี ไม่มีตัวไหนนอกจากไอ้ตัว
สารแอโรซอล อ๋อเพราะว่าคือเรา

ประสานกันใช่ไหมคะผอทีนี้พอ

ทีมช่วยเหลือตอนนั้นพี่รอปภ.
บอกไว้ว่ามีคนติดอยู่ บอกไหมว่ามีกี่คนหรือบอก

สนามรอบนอก แต่หน้างานจริงเนี่ย อ่า

ท่านนะครับ ซึ่งไม่มียอดตาย
ตัวเลยว่า ตอนนี้ติดกี่คนหรือ

ไม่ใช่ควันไฟเนี่ยนะคะ ตอนนั้น

ใช่ไหมคะพอใส่แล้ว

เข้าไปปุ๊บคือพื้นที่

แรก มีหลาย ๆ ทีมแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่า
ทีมผมทีมเดียว หลายๆทีมแบ่งกัน อืม
ทำงานนะแต่ว่าช่วงแรกที่เข้า

เข้าก็คือประตูที่ไหนประตูที่เขา

มีช่องทางที่แคบ

แบบคนนั่งทำงาน เอาสภาพที่เราเห็น อืม ครับ
หมดสติไหมคะในนั้น ทุกคนหมดสติไหมใช้

ยังเห็น ว่าอืมเชิญค่ะ แต่ว่า หมดสติแต่เรา

ถึงว่าจะสรุป

สารตัวนี้ปกคลุมเนี่ยคือยังพอเห็นใคร
ที่หายใจอยู่ไหมคะ เห็นฮะ ยังพอมีนะครับ
ตาเขายังเหม่อลอยอยู่นะไอ้ตรงนี้ไม่ใช่
ว่าขาดสติหลับไปเลยแต่ทุกอย่างค่ะ

อากาศหายใจ แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นกับ
คนที่นอนสลบอยู่กับกลุ่มควันไม่ว่า

จะมีสารคัดหลั่งเขาเรียกว่าเมือก

แหละครับเขาเรียกปิดเส้นทางเดินอากาศ
อืม นะเส้นทางเดินของออกซิเจนที่

หมดสติแต่ถ้าไม่หมดสติเราบีบ
นะครับ เราบีบเราสั่งนะครับ

นุษย์เรามีสิ่งที่ดีนะครับที่เอาพวกนี้
เข้าไปขับไล่ ทีมเข้าไปเนี่ยทีมคุณเอ็กซ์

ออกมากี่คน ช่วยออกมากี่คนจริงๆแล้ว
ของผมเองอยู่ที่สี่คน นะครับสี่ สี่คนค่ะแล้วก็ทีมอื่นก็ที่

แล้วมันต้องเข้มกว่านี้ป่ะคะตอนที่เข้าไปเจอ

แล้วทีมเอาล่ะแม้ว่าจะเคยเรียนรู้นะคะแต่
ที่เราเข้าระงับเหตุนะครับว่ามันซึ่งซึ่งจะไปเป็นแบบที่ตายตัวไม่ไม่ไม่ใช่
ค่ะแต่อันนี้ถือว่าประมาณสักกี่นาทีคะหรือว่าเป็นชั่วโมงไหมคะเสร็จภารกิจทั้งหมด
ระยะในการในการที่เข้าระงับเหตุและการช่วย ช่วยชีวิตผู้ประสบภัย ข้างในเข้ามา
อยู่ในช่วงช่วงพีคตัวเนี้ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
ถือว่าอยู่ในระยะที่ผอคาดหวังไหมคะว่าเออต้องทำให้ได้ประมาณนี้
จริงแล้วในในระยะคาดหวังของเราเนี่ยเราต้องทำให้ได้เร็วที่สุด
ซึ่งก็ไม่ใช่อาจหนึ่งชั่วโมง ถ้าเราทำได้เร็วที่สุด เจ้าที่ในทีมของเราเนี่ย
ก็จะพยายามเพราะว่าในเสี้ยวของวินาทีก็คือในเสี้ยวของหนึ่งของชีวิต ค่ะ
ใช้ระยะเวลามากน้อยขึ้นอยู่กับอย่างเช่นนะคะสมมุติว่าเจอสถานการณ์ว่ามีจำนวนคนเท่ากัน
คือถ้าเจ้าหน้าที่ถ้าไม่รู้เลยมันน่าจะมีความอันตรายมากกว่า
ในเรื่องของการการเผชิญไฟนะครับอัคคีภัย
เดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะคุณผู้ชม
ขอพักสักครู่คือถ้าคุณผู้ชมจะยังเรียกติดปากไม่เป็นไรนะคะ

แล้วก็ถ้าจะพูดถึงศาล
ไม่ว่าจะเป็นของแข็งของเหลวก๊าซมันเป็นอย่างไร

ทำไมถ้ามันปลอดภัยจริงเป็นตัวป้องกันไฟไหม้จริง

เดี๋ยวจะเอาชุดปฏิบัติงานของกลุ่มที่ปฏิบัติการมา
ให้ดูกันด้วยในรายการสักครู่ค่ะ

คือเป็นในแบบเรานะคะไม่ใช่หุ่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้คือชุดที่น้องที่เข้าไปกู้ภัยเนี่ยต้องใส่แบบนี้เลย

ตี้เนี่ยคือป้องกันแรงกระแทกนะครับการ บาดเฉือนอะไรทุกอย่างที่มีอยู่ ของมีคมอ๋อ อ๋อ
แล้วหน้ากากเดี๋ยวนะคะข้างหลังต้องมีถังออกซิเจน

ส่วนใหญ่จะเรียกว่าออกซิเจนออกซิเจนคือใช้ในงานอุตสาหกรรม

อากาศแต่อัดแรงดันเข้าไปให้อยู่ในภายใต้แรงดัน
อยู่ได้อันนี้อยู่ได้นานแค่ไหนคะ?
ได้นานจริงสี่สิบห้านาที
แต่แม็กซ์ที่เอาไว้สำหรับในการเผื่อเข้าเผื่อออกอยู่ที่ สิบห้า นาที

เผื่อเส้นทางเหลือว่าค่า safety factor ใน สิบห้า นาที
ก็แสดงว่า สามสิบ นาทีต้องอยู่ในที่เกิดเหตุ
อันนี้ใช้ใช้เข้าและออกบวกกันสามสิบนาที

แต่ถ้าแม็กซ์จริงคือเขาอยู่ได้สี่สิบห้า
แต่คุณไม่ต้องไปคำนวณว่าต้องใช้ถึงสี่สิบห้า

แล้วก็อันนั้นเหมือนแบบหมวกนิรภัยป่ะคะ

หมวกดับเพลิงรองเท้าดับเพลิงชุดดับเพลิงถุงมือดับเพลิง
หมวกดับหมวกดับเพลิงต่างจากหมวกเวลาเข้าไซส์งานก่อสร้างยังไง
หมวกดับเพลิงมีมาตรฐานเรื่องของกันความร้อน อ๋
กันความร้อนนะครับโดนความร้อนแล้วไม่เกิดการลุกลาม ค่ะ
แล้วก็การกระแทก นะครับ อันนี้นี่คือส่วนของหมวกดับเพลิง การกระแทก
ส่วนหน้ากากที่เราเห็นคือป้องกันทั้งหน้า
ก็คือจริงก็คือ มันคือชิ้นเดียวใช่ไหมหรือใส่สองอัน
ชิ้นเดียวเอาอย่างนี้เขาเรียกหน้ากากก็ส่วนหน้ากากหมวกก็ส่วนหมวก
หน้ากากเนี่ยคือเป็นหน้ากากส่วนควบของถังอากาศ
หน้ากากนี้มันจะต้องเป็นระบบปิดเท่านั้น
เพื่อป้องกันไม่ให้ควันเข้าตา นะป้องกันไม่ให้ควันเข้าจมูก ค่ะ
เป็นระบบปิดนั่นก็คือเป็นอากาศที่อัดเข้าไป
อยู่ในภายใต้ของใบหน้าแล้ว ก็หายใจเหมือนกับดำน้ำคล้ายๆกันอ๋อ

ที่จ่ายอากาศเข้าไปเหมือนจมูกตัวหนึ่งที่ต้องดูด

ชุดดับเพลิงอะค่ะต้องลงท้ายด้วยดับเพลิงนะ นะครับนะชุดดับเพลิงนะดับเพลิง
เดี๋ยวขอไปคุยเรื่องเคมีในแบบขอบคุณมากเลยนะคะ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
ก็หนักนะ หนักนะ นะคะคุณผู้ชมคะคุยกับอีกหนึ่งสายค่ะ หนักครับ ครับ
เมื่อสักครู่นี้เราค้างคานะคะเรียกให้ถูกเข้าใจกันให้ตรงนะคะ
กับรองศาสตราจารย์ดรวิราชัยพุทธวงศ์นะคะ
แล้วก็อาจารย์อธิบายตลอดทั้งวันนะคะ
ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
อาจารย์ดิฉันเรียกให้ตรงก่อนนะคะถ้าเรียกว่าก๊าซต้องเรียกว่าก๊าซอะไรคะ
ตัวไพโรเจนเป็นระบบในการผลิตก๊าซซึ่งเป็นก๊าซที่ใช้ในการดับไฟครับ
ค่ะทีนี้ก๊าซที่ว่านี้นะอาจารย์นักเคมีมองว่ามันคือก๊าซที่ปลอดภัยหรืออันตรายกันแน่คะ
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวขอเท้าความสักยี่สิบวินาทีนะครับก็คือระบบการดับเพลิงเนี่ย
หลักๆก็จะมีสปริงเกอร์ที่เป็นน้ำนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยน้ำก็ทำงานปกติของมันนี่แหละ ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปอยู่ในห้องจับห้องเก็บเอกสารที่สำคัญเนี่ยมันทำให้เอกสารมันเปียก ก็คือมันดับไฟได้แต่ว่าเอกสารสูญเสียทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ อืม

เพื่อทำให้สารเคมีซึ่งเป็นของแข็งที่อยู่ในแชมเบอร์ตอนนั้นเนี่ย
กลายเป็นก๊าซออกมาซึ่งการ์ดที่ผลิตออกมาเนี่ย

ตัวที่หนึ่งก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

อันที่สามก็คือละอองน้ำนะครับ

เพราะว่าละอองน้ำเนี่ยมันทำให้เวลามันออกมาเนี่ย
ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้ามันเกิดรัดวงจ
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีพวกคาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซไนโตรเจน
ซึ่งสองตัวนี้เวลามันตูมออกมาจากไอ้ chamber ข้างบนเนี่ย
มันก็จะลงมาข้างล่างแบบรวดเร็ว

เมื่อออกมาในปริมาณที่มากมันก็จะดันอากาศที่อยู่แถวนั้นออกไป

ก็คือดันอากาศคือมาแทนที่อากาศนะครับ
แล้วอากาศเนี่ยเป็นหนึ่งในสามปัจจัยที่ทำให้เกิดไฟไหม้
เมื่อไม่มีอากาศไฟมันก็ดับดับลงแบบรวดเร็วและฉับพัน
ดับไฟได้ปุ๊บเอกสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
คอมพิวเตอร์เมนเฟรมหรืออะไรต่างก็ยังอยู่ในสภาพปกติ
ไม่ชำรุดเสียหายจากน้ำครับที่

ฟังจากอาจารย์วีรชัยที่ฉันเข้าใจถูกไหมว่าคือ
แรงระเบิดจากสภาพของแข็งที่เก็บเอาไว้เนี่ย
แรงระเบิดพอก๊าซมันถูกปล่อยออกมาอย่างแรงเนี่ย

มันเลยถูกดันออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นถูกป่ะคะ

เป็นเป็นเขาเรียกอาโรซอลนะครับมันก็จะเป็นควัน

แล้วสารเคมีที่เขาเลือกใช้เนี่ย
มันเป็นระบบที่ใช้ในเรื่องของของความปลอดภัยเนี่ย

ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ
ก็คือสัมผัสโดนเนื้อโดนตัวมนุษย์เนี่ย

ก๊าซที่มนุษย์ไม่ต้องการ

แต่ว่าระบบไฮโดรเจนไม่ได้ใช้ทั่วไป

อาจารย์คะการที่ระบบ ป้องกันไฟไหม้
หรือระบบนี้ที่เลือกใช้แบบนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามันจะเผาไหม้แล้วจะมีผงดำหลุดออกมาด้วย

แล้วเปลี่ยนตัวก้อนก๊าซที่เป็นของแข็งเนี่ย
ให้กลายเป็นก๊าซออกมานะครับมันจะเกิดอย่างรวดเร็วแค่
คล้ายกับระเบิดควันหรือว่าแก๊สน้ำตาอย่างนั้นเลยครับ

ไม่ได้เลือกเพราะความประมาทเลินเล่อหรือว่าไม่มีข้อมูล
คือเป็นการเลือกระบบแบบนี้เนี่ยถูกต้องแล้วถูกไหมคะในการป้องกันไฟไหม้
เหมือนผมจะเปลี่ยนหลอดไฟทั้งหลอดในบ้านผมผมยังต้องจับคัทเอาท์ ค่ะ
ถามง่ายว่าเขาทำไมถึงไม่ตัดระบบเซ็นเซอร์ออกก่อน
คำถามง่ายเลยว่าทำไมไม่ตัดระบบก่อน
และผู้ที่เข้าไปปฏิบัติงานอันนี้ผมต้องแสดงความเสียใจก่อนนะครับ
มีความรู้มากเพียงพอหรือไม่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างบนมันคืออะไร
มันจึงเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะด้วยเวลาจำกัดค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

คือแน่นอนในแง่ของการดับไฟระบบแบบนี้ไม่ได้ถูก
เถียงกันนะคะว่าเหมาะไม่เหมาะแต่มันก็เกิดเหตุการณ์ประจวบเหมาะพอดี

ทีนี้ผอเรียนเริ่มจากผอก่อนค่ะ
คือพอหลังจากเกิดเหตุการณ์คราวนี้เนี่ย
ระบบนี้เป็นระบบที่เราต้องฝึกน้องพนักงาน
หรือน้องอาสาสมัครมากขึ้นให้คุ้นเคยป่ะคะ?

คือเบื้องต้นเนี่ย เราในหลักสูตร ขั้นต้นของ เจ้าที่ดับเพลิงของกรุงเทพมหานครเนี่ย
เราได้มีการการฝึกในระบบของ ก๊าซหรือสารเคมีโดยทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ
แต่หลังจากที่มันเกิด เหตุเฉพาะก๊าซ ไพโรเจนตัวนี้
ก็น่าจะมีการทบทวนในการฝึกในการในแต่ละศาลเนี่ยให้มีความเข้มข้น
หลักสูตรที่เข้มข้นมากขึ้น ค่ะ
เวลาเจอดับเพลิงเนี่ยคนมักจะหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งก่อน
ทุกอย่างที่อันตรายหนึ่งเก้าหนึ่งจริงแล้วถ้าดับเพลิงเนี่ยโทรไปที่

ขอปิดท้ายที่คุณจักริดค่ะคุณจักริดหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คราวนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
มันต้องระวังทีมมากขึ้นไหม
มันต้องรู้จักทุกระบบมากขึ้นไหมว่าในกรุงเทพเขตที่เราดูแลอยู่เนี่ย

ก็ฝากไว้ในฐานะนักดับเพลิงนะครับว่า
การที่จะเข้าไปทำงานนะฮะ
ต้องรู้ว่าสถานประกอบการนั้นมีสารพิเศษอะไรนะครับ
พิเศษนั้นอยู่ในพื้นที่จำกัดแค่ไหน
และสารวิเศษพวกนั้นมันมีออกซิเจนน้อยหรือไม่
แสดงว่าอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ของนักดับเพลิงทั้งหมดที่มีเนี่ย

นั่นคือเวลาไฟไหม้คือสถานที่อับอากาศ
หรือสถานที่ที่มันมีออกซิเจนน้อย

เรื่องของสารต่างที่มีแล้วเอาไว้ติดตั้งกับระบบพิเศษต่างในตัวอาคารเนี่ย
นักดับเพลิงหรืออาสาสมัครทุกคนเนี่ยจะต้องศึกษานะครับต้องศึกษา
ซึ่งจริงแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ถ้าเกิดได้ศึกษาแล้วมันจะทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นว่า
เวลาจะเข้าปฏิบัติห้องนี้ควรจะต้องมีอุปกรณ์ความพร้อมอะไรบ้าง
นะครับ สามสิบวินาทีสุดท้ายถามตรงๆค่ะ
ตอนที่เจอครั้งแรกแล้วเห็นว่าควันมันไม่ใช่ควันไฟ

เพราะว่าเราทำงาน สิบ ปีนี้เราถือว่าใช้ประเมินสถานการณ์เรื่องกลุ่มควัน
กลุ่มควันนี่เป็นอะไรที่นักดับเพลิงต้องเรียนรู้ก่อน
ควันร้อนกลุ่มควันเย็นกลุ่มควันที่ยกระดับขึ้น

ควันนี้มันมีพฤติกรรมของมันที่เกิดการเผาไหม้รุนแรงหรือไม่รุนแรง
ถ้าเกิดบอกว่าควันที่ไม่รุนแรงแสดงว่าควันฟุ้งกระจาย

อันนั้นชัดเจนเลยครับว่ามัน เป็นควันร้อน อ่า
ถึงแม้ว่าเจอครั้งแรกแต่เรามีความรู้รออยู่แล้วเนาะ
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นกลุ่มคนที่เข้าไป
เผชิญเหตุเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เป็นข่าวใหญ่

ในขณะที่ผู้เสียชีวิตตอนนี้
ยังอยู่ในจำนวนที่ แปด คนนะคะ ต้องแสดงความเสียใจด้วย
หลังจากเหตุการณ์คราวนี้ยังมีการสอบกันต่อนะคะ
ส่วนผลสรุปสุดท้ายต้องรอหน่วยงานราชการ

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่คุณผู้ชมรอชมต่อเลยนะคะ